แต่ย้อนกลับไปดูภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วคร่าวๆนะคะ
ที่หน้าสอนอหัวหมากอะค่ะที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเขาบอกว่าเขานัดกินข้าวกัน

นัดกินข้าวกันเป็นกลุ่มนักศึกษาเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
จัดกิจกรรมนั่งล้อมวงกินข้าวนะคะที่หน้าสอนอหัวหมากช่วงบ่ายสามอะค่ะ
คือเขาประกาศกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็มีเมนูเป็นอาหารอีสานนะคะ
ส้มตำปูปลาร้าหลาบหมูก้อยเนื้อน้ำแดงโอเลี้ยง
คือประเด็นก็คือนอกจากจะไปกินข้าวเนี่ยนะคะก็คือไปทวงถามความคืบหน้า
คดีที่มีการทำร้ายร่างกายกันภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหง

ซึ่งก็มีน้องแบมนางสาวธิติมาบุตรดีอายุสิบเก้าปีนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
ที่ถูกลำโพงทุ่มใส่จนขาเจ็บ
น้องเขาก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะคือน้องเขาขาเจ็บคือเมื่อวานเนี่ยต้องอุ้ม
ไปที่สอนอไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อะค่ะ ยังไม่หายนะคะใช่ครับ
ตอนนี้วันนี้ใช้ไม้ค้ำพอที่จะเดินได้นิดหน่อยแต่ต้องมีคนคอยช่วยอะค่ะ
นายนัทพงศ์ปานมาสหนึ่งในสมาชิกบอกว่าคือหลายคนกังวลใจนะคะ
เนื่องจากคนที่มีการนำคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองเข้ามาในวันนั้นเนี่ย
คล้ายกับว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือไม่เป็นการตั้งข้อคำถาม
ซึ่งทางเครือข่ายได้มีการแจ้งชื่อกับตำรวจไปประมาณเก้าคนเท่าที่พอจะหาชื่อได้
ก็มีการอ้างว่าหนึ่งในนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เขตบางกะปิและเขตใกล้เคียง
ก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจนะคะ
เพราะว่าหนึ่งในคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองเป็นคณะทำงานของนายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ซึ่งเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ที่ไม่มีการกล่าวขอโทษอะไร
แต่กลับมีเพียงคำท้าทายเพิ่มเติมมา
ต้องการให้สถาบันอยู่คู่กับสังคมไทยยาวนาน

ทำให้อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูลก็เพียงเท่านั้นค่ะ
การใส่เสื้อเหลืองการรักสถาบัน
ก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายใครก็ได้
ไม่มีสิทธิ์เอาไม้ไปตีหัวใครก็ได้นะครับ
ซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ว่าที่ที่เราต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาครับผม

เด็กนักเรียนอายุสิบสาม สิบสาม สิบสี่ถ้าพี่ๆนักข่าว
พอจะตามน้องได้นะครับน้องเพิ่งมหนึ่งมสองกันทั้งนั้นนะครับ
ใส่ชุดเนธนาลีนะครับวิ่งกันชุนอลหมานนะครับ
คือการที่คือเหมือนที่มีพี่เสื้อเหลืองคนหนึ่งบอกว่า
น้องเขามาทำสายตายั่วยุ ว่าไม่เอาว่าไม่เอาสถาบัน
คือผมไม่เข้าใจว่าไอ้การทำสายตายั่วยู้
แล้วไม่เอาสถาบันเนี่ยคือคือทำยังไง
ทีนี้ค่ะตัวคนเจ็บนะคะน้องแบมอายุสิบเก้าปี
ที่ถูกลำโพงทุ่มใส่ก็เปิดเผยถึงอาการเจ็บ
บอกว่าคืออยากเดินเองให้เร็วที่สุด

กว่าจะหายก็น่าจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์ค่ะ
ทีนี้ค่ะหลังจากทำกิจกรรมกินข้าวกัน

ใช้เวลากินข้าวกันสักประมาณสิบห้านาที
ก็ได้มีการทวงถามความคืบหน้านะคะ
ก็มีการอุ้มน้องขึ้นไปแบบนี้นะคะ
ให้น้องขี่คอขี่ไหล่อย่างนี้นะคะ
น้องยังเดินไม่ค่อยได้ต้องใช้ไม้ค้ำ
คือวันนี้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีโดยตรงไม่อยู่นะคะ
ก็เลยยังไม่ได้แจ้งความคืบหน้าทางคดีให้ค่ะ
คือพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีนี้โดยตรง

มีคำชี้แจงจากตำรวจแบบนี้นะคะ

ก็กลัวว่าตำรวจจะยื้อเวลาหรือเปล่า

ก็กลัวอันตรายเพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะถูกทำร้ายกันอีกเมื่อไหร่
นายนันทพงศ์นะคะหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มก็เลยบอกว่า
เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ

จะติดตามความคืบหน้ากับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะคะ
ที่บอกว่าจะมีการตั้งทีมกฎหมายมาช่วย
เพราะว่าดูเหมือนยังไม่มีความคืบหน้า
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยยังไม่ได้มีการติดต่อมา
ดังนั้นนะคะที่สนหัวหมากเนี่ยก็มีกิจกรรม
ของกลุ่มนักศึกษาเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย

แล้วก็ขึ้นไปทวงถามความคืบหน้าทางคดี
ใช้เวลารวมแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ทั้งหมดเขาก็เดินทางไปรวมตัวกัน
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ไปร่วมกิจกรรม
ในการเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ